เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านต้องเคยอยู่แล้ว
สั่งอาหารผ่านทางแอปพลิเคชัน

ไม่ไงไม่กล้าฝากไงเพราะเห็นข่าวนี้

ถ้าเราสั่งคนที่เขารับหน้าที่ในการซื้อของ

เราฝากเขาซื้อของอย่างอื่นเป็นรายทางนอกเหนือคำสั่งได้ไหม
พนักงานเขาบอกว่าไม่ได้นะคะ

คือพนักงานคนนี้เขาบอกว่ามีลูกค้า
สั่งโจ๊กย่านสามย่านราคาสี่สิบบาท
สั่งผ่านแอปพลิเคชันเขาก็ไปซื้อโจ๊กให้
ลูกค้าโทรศัพท์ไปหาบอกว่า
งั้นพี่แวะร้านสะดวกซื้อซื้อของให้หน่อยซื้อของให้เพิ่มอีก
คืออันนี้ไม่ได้ออเดอร์ตามระบบเพิ่มนะ
ไม่ใช่ตามระบบแต่เวลาเราออเดอร์ตามระบบ

แล้วจะแชทกันได้หรือโทรได้ด้วย

พนักงานส่งอาหารคนนี้เขาก็เลยบอกว่ามันแวะไม่ได้

ปรากฏว่าลูกค้าคนนี้ต่อว่าเขาด้วยถ้อยคำหยาบคล้าย

ตัวพนักงานเขาบอกว่าเขาทนไม่ไหว
เขาก็เลยท้าทายกลับไปด้วย
จนทำให้ตอนนี้พนักงานคนนี้ตกงานแล้ว
ถูกหมดสิทธิ์จากการส่งสินค้าแล้ว

ถูกต้องว่าไปแบบเออหยาบคายกับลูกค้าอะไรแบบนี้ค่ะ
พอเวลามีการแชร์โพสต์นี้ไปคนไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก
ก็บอกว่าเห็นใจพนักงานนะ
ลูกค้าสั่งอาหารแสดงกิริยาไม่เหมาะสมจริง
แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เหมือนกับดูถูกอาชีพส่งอาหาร
แต่บางส่วนก็บอกว่าเอ๊ะ พนักงานส่งอาหารโพสต์เรื่องราวเหล่านี้
ข้อความบางช่วงบางตอนถูกตัดทอนไปหรือเปล่า
ทำให้สิ่งที่โพสต์ไปทำให้เหมือนว่าพนักงานคือทำถูกอะ
แล้วก็ลูกค้าเป็นฝ่ายผิดอยู่ฝ่ายเดียว
เราก็เลยให้นักข่าวของเราไปคุยกับหนุ่มพนักงานส่งอาหารเจ้าของเรื่องนะคะ
เราให้คุณนฤทธิ์บุญนิ่มไปคุยมา
หนุ่มพนักงานส่งอาหารเจ้าของเรื่องคนนี้บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่หกมิถุนายนที่ผ่านมา
มีลูกค้าสั่งซื้อโจ๊กผ่านแอปพลิเคชันราคาสี่สิบบาท
ก็ไปซื้อโจ๊กให้ตามที่ลูกค้าสั่ง
ระหว่างทางที่จะไปส่งให้ลูกค้าละ
ลูกค้าโทรมาบอกว่าฝากซื้อร้านสะดวกซื้อให้หน่อยได้ไหมฝากซื้อของ
แต่พนักงานคนนี้เขาปฏิเสธไป
เขาบอกว่าไม่มีนโยบายให้แวะซื้อจากร้านอื่นเป็นการซื้อพ่วงไปด้วยเนี่ยมันทำไม่ได้
แต่อีกฝ่ายกลับพิมพ์ข้อความหยาบคายโอ้โห หยาบคายมาก
เขาก็เลยบอกว่าเขาโมโหที่ข้อความเหล่านั้นมันหยาบคายมันเหยียดหยามศักดิ์ศรีการทำอาชีพของตัวเอง
ก็เลยตอบกลับลูกค้าไปว่าเก่งแต่เห่า
อันนี้เขายอมรับว่าเขาพิมพ์กลับไป
ลูกค้าก็เลยยกเลิกการสั่งอาหาร
ตัวเองก็เลยเสียเงินซื้อโจ๊กไปแล้ว
เพื่อเล่าให้ฟังว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้แบบนี้
แต่เช้าวันถัดไป ลูกค้าก็โทรศัพท์ไปแจ้งกับทางบริษัทแอปพลิเคชัน
บอกว่าทางพนักงานส่งอาหารเป็นคนทำผิดก่อกวนลูกค้าพูดจาไม่ดี
ก็เลยถูกยกเลิกสิทธิ์ในการขับรถส่งอาหารให้กับแอปพลิเคชันนี้ค่ะ
เขาบอกว่าเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่มิถุนายน
มาจนถึงวันนี้ห้าเดือนแล้ว
จากเดิมเคยมีรายได้ไม่ต่ำกว่าสามหมื่นบาทต่อเดือนตอนนี้ตกงาน
ลำบากมาก ไม่มีงานทำมีหนี้สินเยอะด้วยก็ต้องไปหาอาชีพอื่นทำ
ตัวพนักงานส่งอาหารคนนี้ก็เลยบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมอะ อืม
นั่นไม่ใช่การข่มขู่ครับนั่นนั่นเป็นการที่ทำให้เขารู้ว่า
คือผมกับคุณมีปัญหากันแล้วนะคุณต้องมาเคลียร์
ไม่ใช่คุณโทรไปใส่ร้ายผมที่บริษัทแอปพลิเคชันนั้น

คือตอนนี้ก็ลำบากมากครับเพราะว่ามันมีหนี้สินอยู่สองก้อน
ที่ผมได้ กู้ผ่านบริษัทแอปพลิเคชันตัวนี้ครับก็คือ
คือผมจะวิ่งตั้งแต่หกโมงเช้ายันถึงประมาณสามทุ่มเลยครับ

คือหนุ่มพนักงานที่รับซื้ออาหารทางแอปพลิเคชันคนนี้เนี่ย
ที่เขาเปิดเผยข้อความนะ

ที่เขาเปิดเผยไปแล้วคนก็เอ๊ะมันมีการตัดต่อตัดทอนหรือเปล่าเนี่ย
อย่างจุดเริ่มต้นเลยก็คือสั่งบอกว่า

แล้วก็ต่อด้วยพี่ผมรบกวนซื้อน้ำสไปร์น้ำอัดลมหนึ่งขวดได้ไหมครับ
พนักงานเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่รับออเดอร์ที่ร้านสะดวกซื้อนะครับ ค่ะ

คนสั่งเขาบอกให้ติ๊บพิเศษให้ติ๊บ

แล้วทีนี้มันก็เริ่มรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้น
จนถึงขั้นฝ่ายที่เป็นลูกค้าเนี่ยบอกกูไม่เอาแล้วทำลีลา
เก็บไว้กินเองก็แล้วกันอะไรนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไป
จนจนตามไปหากันแบบถึงที่อะค่ะ
แม้ว่าจะบอกว่าไม่ต้องมาแล้วตามไปแล้วก็มีการโทรไปหาลูกค้า
แต่ลูกค้าก็มีการแบบใช้ถ้อยคำก็ตอบโต้กันไปมา

ผู้สื่อข่าวของเราก็ได้ไปคุยกับฝั่งลูกค้าผู้สั่งโจ๊ก ในวันนั้นนะ
เขาชี้แจงว่าอย่างนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เขาบอกว่าความจริงเรื่องนี้มันจบไปนานแล้ว
มันจบไปนานแล้วเขาก็ยอมรับว่าเขาผิดจริง
เพราะว่าใช้ถ้อยคำที่ค่อนข้างรุนแรงในการตอบโต้กับพนักงานส่งอาหาร
วันนั้นเนี่ยคือแฟนเขาไม่สบายจริง
แฟนเขาแพ้อาหารอาเจียนไม่หยุดเขาก็เป็นห่วงแฟนนะว่าถ้าเขาออกไปไหน
แล้วฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยจะไม่มีใครช่วยดูแลแฟน
ก็เลยเอาอย่างนี้เดี๋ยวสั่งโจ๊กมากินผ่านแอปพลิเคชันดีกว่า
แต่แฟนเขาอยากกินน้ำอะไรที่มันหวาน
พอเขาสั่งโจ๊กกับพนักงานแล้วเขาก็เลยนั่นแหละตามข้อความพิมพ์ไปบอกว่า
ฝากซื้อน้ำอารมณ์เพิ่มให้ด้วยแล้วก็เสนอว่าจะให้ติ๊บด้วย
แต่อีกฝ่ายไม่รับมันก็เลยมีการท้าทายแล้วก็พิมพ์ด่าตอบกันไปตอบกันมา
แต่ที่เขาคล่องใจก็คือว่า อีกฝั่งนึงเนี่ยฝั่งพนักงานเนี่ย
ทำไมถึงต้องเอาเรื่องไปแจ้งเพจดัง เอาข้อความเอาข้อความที่แชทที่สนทนาไปบอกเพจดัง
ความจริงเนี่ย เรื่องของเขาเนี่ยเรื่องสั่งโจ๊ก
บวกกับซื้อน้ำอัดลมในร้านสะดวกซื้อมันจบไปแล้ว ค่ะ
แต่ถ้าใครดูสังคมออนไลน์ในวันสองวันที่ผ่านมาแล้วมีเรื่องลักษณะแบบนี้
มันจะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่องใหม่เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องสั่งอาหารอย่างนี้เหมือนกัน
แต่ขอให้แวะซื้อน้ำดื่มอืมแล้วฝั่งลูกค้าก็แบบเอายี่ห้อนั้นได้ไหม
ไม่เอาเอายี่ห้อนี้นู่นนี่นั่นก็เลยถูกพนักงานเขาต่อว่า
แล้วก็มีเรื่องกันแบบนี้เลย ซึ่งคนคนสั่งโจ๊กคนนี้เขาบอกว่า
กลายเป็นว่าไอ้เรื่องน้ำดื่มมันวนกลับมาที่โปรไฟล์ของผมอีก
ซึ่งไม่ใช่เรื่องของเขา มันเป็นอีกเรื่องนึง ผมโดนด่าซ้ำอีกรอบนึง มันเป็นอีกเรื่องนึงนะครับ
ตอนนี้เขาก็เลยคิดว่าโอ้โหอยากให้อีกฝ่ายเนี่ย
ไปจัดการหน่อยที่คนเข้าใจเขาผิดหมดเลย
สั่งโจ๊กแล้วก็ผมก็บอกว่าพี่ครับผมวาน ผมวานซื้อน้ำให้หน่อย
เดี๋ยวผมให้ติ๊บนู่นนี่นั่นเขาก็บอกว่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
และตอนนั้นผมก็ยอมรับว่าผมก็ใช้อารมณ์เพราะว่าแฟนเราก็ป่วยอยู่
นู่นนี่นั่นเราก็โมโหแล้วก็ใส่อารมณ์ด่าเขาไป
เขาก็ด่ากลับท้าทายว่ามึงออกมาดิอะไรอย่างนี้
ท้าทายผมว่ากูวิ่งหลายแอปกูไม่กลัวหรอก
นี่บอกว่าพูดอย่างนี้เหรอเดี๋ยวส่งเรื่องให้ทางแก๊ปนะ
ว่าว่าพนักงานได้ไงอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะเขาบอกว่าไม่กลัวกูมีหลายแอป
ผมไม่ได้คิดว่าเขาเป็นท่านะเพราะว่าผมก็เคยทำงานตรงนี้นะครับ
คือผมใช้อารมณ์มากเกินไปจริง
อันนั้นผมยอมรับว่าผมด่าเขาแรงจริง
แต่จริงมันก็น่าจะจบแค่วันนั้นผมก็ไม่ได้รังความเขา

เอารูปผมเอาอะไรหลักฐานหรืออะไรไปทางนั้น
ถ้าทางที่จริงแล้วถ้าเขาไม่ด่าผมมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
แต่เขาก็ด่าผมเหมือนกัน

เขาก็เลยไปหาตำรวจซะเลยค่ะนี่ค่ะคนสั่งโจ๊กเนี่ยไปที่สอนอโชคชัย
ไปแจ้งความเอาผิดพนักงานส่งอาหารคนนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ
ที่ไปแจ้งความก็คือเพื่ออยากจะให้อีกฝ่ายจบเรื่อง
มันจะได้ไม่เกิดความเข้าใจผิดอีก
แล้วก็เรียกร้องให้ทางเพจดังลบโพสต์นี้ด้วยนะคะ
ทางพนักงานสอบสวนสนโชคชัยก็เลยบอกว่า

พอมันมีกรณีแบบนี้ขึ้นมานะ มันกลายเป็นมาหาเขาหมดเลย
ทุกเรื่องที่เป็นเรื่องของการฝากแวะซื้อของอะไรแบบ